แล้วค่อยเคลื่อนทางออกทางฝั่งตะวันตกไปแถวกาญ

เพราะฉะนั้นแล้วฝนจะตกต่อเนื่องนะคะแล้วก็ระมัดระวังนะคะพื้นที่ไหนเนี่ย

ระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพญาคือเริ่มเอ่อล้นสูงแล้วนะคะ
แล้วก็บางพื้นที่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ที่แรงหน่อย
เขาก็โชคดีเขาบอกว่าโอ้โหดีเลยขาดฝนมานานแล้ว
แต่ถ้าพื้นที่ที่มันมีน้ำอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหตอนนี้อ่วมอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพื้นที่ไหนนะในไลน์แล้วกันนะคะ

บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เข้ามาค่ะ
ค่ะ มาดูกันก่อนเลยเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ
แล้วก็ยังมีสองตายายเนี่ยคือเขาอยู่บ้านไม้
ได้ยินเสียงไม้ลั่นแล้วปรากฏว่าพาออกมานอกบ้าน
ทันพอดีไม้แบบบ้านทำไม้ทั้งหลังพังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
คือนับว่าดีมากที่คุณตาคุณยายไม่เป็นอะไรค่ะ
กองไม้ที่คุณเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นบ้านไม้นะของนายชาญ
เริกเสรีอายุ แปดสิบ ปี และนางมะลิเริกเสรีอายุ เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ
สามีภรรยาในพื้นที่หมู่สามตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อก่อนเนี่ยบ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงอันนี้เนี่ยนะคะอยู่ติดกับคลองชลประทาน
แต่ปรากฏว่าตอนนี้ไม่ใช่บ้านแล้วค่ะมันพังลงมาหมดแล้วทั้งหลังเลย
ยังดีค่ะที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหลังเกิดเหตุนายมนชัยพุทธใจกล้า
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเจ้าเจ็ดเขาก็นำกำลังเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลพร้อมชาวบ้านมา
กันขนย้ายรื้อถอนเศษไม้เนี่ยนะคะ และระหว่างนั้นเนี่ยปรากฏว่าไปพบลูกแมวด้วย
ส่งเสียงร้องวิ่งหนีออกมาจากกองเนี่ย
กองเนี่ยดูสิออกมาจากกองไม้ค่ะแล้วมันก็จมอยู่ในน้ำด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัยดูสิคะลูกแมวน่าสงสาร
ยังดวงแข็งนะ แมวเก้าชีวิต ทางคุณตาคุณยายเนี่ยบอกว่า
เสียใจมากแล้วก็เสียดายบ้านหลังนี้อยู่มานานเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ
ที่บ้านพังเป็นเพราะอะไรเพราะบ้านก็ชำรุดมานานแล้วแต่ไม่มีเงินซ่อม
น้ำเนี่ยมันล้นจากคลองขึ้นมาท่วมพื้นดินใต้ถุนบ้านแค่วันเดียวเองนะคะ
แล้วหัวค่ำเมื่อวานซึ่งเป็นวันเกิดเหตุเนี่ยคุณตาคุณยายบอกได้ยินเสียงไม้ที่บ้านมันลั่นน่ะ
เสียงเหมือนเสามันจะหักก็เลยออกมาเพราะว่ากลัวอยู่แล้วว่าบ้านจะพังค่ะ
พอออกพ้นตัวบ้านแค่นั้นแหละก้าวออกมาปุ๊บบ้านพังทันที
คุณตาบอกว่าบ้านนี้อยู่กันสามคนคุณตาคุณยายและมีลูกชายอีกคนนึง
ซึ่งเป็นเสาหลักในการหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะคะ รายได้ก็เลยไม่เพียงพอ
เพราะว่าหนึ่งชีวิตต้องเลี้ยงถึงสามชีวิตนะคะอีกทั้งทรัพย์สินที่อยู่ในบ้าน
ไม่ทันได้นำออกมาแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ค่ะไปหาคุณตาคุณยายนะคะ
เห็นทั้งสองท่านกำลังช่วยกันเก็บของถ้วยชามออกจากซากตัวบ้านที่ยังพอใช้ได้เนี่ย
คือเก็บของที่ยังพอใช้ค่ะเอามาล้างจะได้เอาไว้ใช้ในอนาคต
คุณตาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนอยู่กับบ้านญาติที่อยู่ใกล้เคียงกัน
แต่ก็นอนไม่หลับกังวลค่ะคุณตาเชื่อว่าที่ตาและยายออกจากบ้านมาทันเนี่ย
เป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในที่ช่วยดลบันดาลจิตใจ
ให้ตาได้ยินเสียงเตือนนะคะทำให้คุณตาคุณยายไม่ได้แบบบาดเจ็บอะไรเลยอะค่ะ
นายวัชรินรื่นถวินนายอำเภอเสนาค่ะ
ก็ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นกับคุณตาคุณยายเหมือนกัน มีการมอบถุงยังชีพแล้วก็เงินช่วยเหลือ
ขณะเดียวกันก็สั่งการให้ทางเทศบาลนะคะซ่อมแซมบ้านให้กับสองตายายด้วย
แต่ยังไงต้องรอให้น้ำลงก่อนค่ะช่วงนี้หน้าฝนมันยากลำบากในการปลูกสร้างใหม่นะคะ
ส่วนเรื่องเงินช่วยเหลือตามระเบียบก็อาจจะไม่มากแต่ยังไงจะหาทางช่วยให้ได้มากที่สุดนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยค่ะต้องการให้ความช่วยเหลือคุณตาคุณยายนะคะ
โอนเข้าบัญชีได้เลขที่บัญชีเราขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วตามนี้เลยนะคะ
เพราะว่าคุณตานี่คือตอนนี้ไม่มีบ้านนะบ้านพังถล่มลงมานะ
แล้วก็ไม่รู้จะได้ไปซ่อมเมื่อไหร่ด้วย ต้องรอหน้าฝนพ้น
คุณผู้ชมคะเห็นบัญชีเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันนะคะ สี่ สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า
ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสนใจก็บริจาคช่วยคุณตาได้นะคะ
ส่วนพายุที่เข้ามาเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะเขามีชื่อนะชื่อว่าพายุเต้นหมู่
หลังจากนั้นนะคะพอขึ้นฝั่งมาก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะคะ
สร้างผลกระทบที่อายุทยาก็คือภาคกลาง
จากนั้นภาคอีสานตอนล่างก็โดนไปด้วย
ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อวานนะคะที่ศรีสะเกดนะคะบอกว่าน้ำจากเทือกเขาพนมดงรัก
ไหลลงลำห้วยจันทร์น้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่เตือนประชาชนเลยนะคะให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน

โอ้โห วันนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่า
พายุดิเปรสชันติ้นหมู่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง

แต่ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างฝนยังคงตกหนักต่อเนื่อง
ที่ศรีสะเกดมีน้ำป่าจากเทือกเขาพนมดงรัก
ไหลลงสู่ลำห้วยจันทร์ในอำเภอขุนหารค่ะ
ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยนะคะ

จะทำให้น้ำไหลลงมาเติมมากขึ้น
จนน้ำเอ่อล้นลำห้วยจันทร์
แล้วก็ไหลมาท่วมนาข้าว

เตือนประชาชนค่ะนี่เป็นคำเตือนจากทางการนะคะ
เตือนประชาชนริมฝั่งลำห้วยจันทร์

ขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงโดยด่วน
น้ำตกเนี่ยเวลาหน้าฝนภาพมันจะสวย
แต่ในอีกในหนึ่งมันก็บอกด้วยว่า

ไม่ควรไปเล่นน้ำตกช่วงหน้าฝนอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
เอาจังหวัดนครราชศรีมาพื้นที่นี้
ฝนตกสะสมสองสัปดาห์ผ่านไปแล้ว
แล้วก็ยังเจอต่อเนื่องเป็นอิทธิพลจากเตี้ยนหมู่
น้ำท่วมสิบอำเภอค่ะ
ตำบลสามสิบสี่หมู่บ้านประกอบไปด้วย
อำเภอเมืองด่านขุนทศสูงเนินโนนสูง

วังน้ำเขียวคอนบุรีพิมายโชคชัย

ตอนนี้แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครัวเรือนค่ะ
โรงเรียนหนึ่งแห่งวัดสองแห่ง
ถนนหกสายและท่อระบายน้ำสองจุด
อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างของอำเภอโนนไทย
ปริมาณน้ำตอนนี้ สามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ

เนื่องจากล้นเกินความจุที่มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ไปถามเจ้าหน้าที่ที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
เขาบอกว่านี่สูงที่สุดแล้วน้ำตอนนี้ที่มี
สูงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีค่ะตั้งแต่สร้างอ่างมาปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็บอกว่ามีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าฝนตกหนักต่อเนื่อง
นางจันแรมบัวกลางอายุสี่สิบสามปี
ชาวบ้านที่อยู่ริมอ่างลำเชียงไกรค่ะบอกว่า
ไม่เคยเห็นน้ำเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
อยากให้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เมืองโคราช

มันไม่มีตัวเขื่อนจะรับปล่อยน้ำน่ะ มันมีแค่เขื่อนดินแล้วก็กลัวพวกข้างล่างไง ยิ่งฝนตกมาแรงอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าลุงตู่จะเห็นใจแหละ นั่นแหละให้มาดูพี่ดูน้องกันเนี่ยทางภาคอีสานมั่งทางโคราชมั่ง พี่น้องโคราชก็ท่วม เนี่ยค่ะ อันนี้ชาวบ้านที่โคราชเขาก็เดือดร้อนนะ
ที่ชัยภูมิก็มีฝนตกหนักตลอดคืนเหมือนกันค่ะน้ำป่าในเขตอุ
แห่งชาติน้ำตกตาดโตนเนี่ยไหลหลากลงสู่ลำปะทาว
แล้วก็ห้วยยางป่าไปท่วมเมืองชายภูมิสาหัสเลยนะคะ
ประกอบกับน้ำจากแม่น้ำชีก็เอ่อล้นตลิ่งร่วมสองสัปดาห์แล้วค่ะ
ก็เลยดันน้ำให้ไหลสู่คลองสาขาเข้าตัวเมืองชายภูมิจนระบายออกไม่ได้เหมือนกัน
ตอนนี้ถนนเกือบทุกสายจมอยู่ใต้น้ำรวมทั้งสถานที่สำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นรอบอนุสวรีเจ้าพ่อพญาแลสารากลางจังหวัด
โรงเรียนชัยภูมิพักดีชุมพลสถานีตำรวจ
ถนนด้านหน้าโรงพยาบาลชายภูมิรถเล็กก็เข้าไม่ได้แล้ว
เพราะว่าน้ำมันท่วมสูงหนึ่งเมตรค่ะตอนนี้วิ่งได้เฉพาะรถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะ
อย่างที่เห็นในภาพแล้วก็มีการใช้เรือท้องแบน
รับส่งผู้ป่วยกันแทนนะคะ เช่นเดียวกับย่านเศรษฐกิจน้ำทะลักเป็นวงกว้าง
พ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเนี่ยขนย้ายสิ่งของหนีน้ำกันอลละหมานค่ะ
นายธิวราวิตนากรนายกเทศมนตรีเมืองชายภูมิ
ตอนนี้สั่งเพิ่มเครื่องสูบน้ำแล้วนะคะ ให้ช่วยระบายน้ำออกจากตัวเมืองกว่าสิบเครื่อง
แต่มันยังไม่เป็นผลไงคะเพราะว่าฝนมันตกลงมาเติมค่ะ
ปริมาณน้ำมันก็เลยสูงขึ้นต่อเนื่องถือว่าหนักที่สุดในรอบสิบปีแล้วนะคะ
แล้วคือแม่น้ำอะน้ำมันขึ้นด้วย
มันก็ไม่รู้จะระบายไปไหนอะสูบน้ำก็ไม่รู้จะไปลงตรงไหนนะคะ
จะลงก็ขึ้นมาอีกจะลงก็ขึ้นมาอีกนะคะ
เอานอกจากพื้นที่ที่ชัยภูมิแล้วนะคะสุโขทัยค่ะ
เป็นพื้นที่ลักษณะต่อกันก็คือภาคอีสานตอนบนกับภาคเหนือตอนล่าง
สุโขทัยตอนนี้นะคะ เส้นทางจากสะพานพระร่วงจนถึงวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยค่ะ
น้ำท่วมสูงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ถนนบายพาสตั้งแต่สะพานโตโยต้าถึงสี่แยกคลองโพ
น้ำสูงห้าสิบเซนติเมตรก็ประมาณเลยเข่าขึ้นมานิดนึงนะคะ
โรงพยาบาลสุโขทัยตอนนี้ต้องใช้แผ่นเหล็กนะคะทำเป็นทางเดินเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็ต้องใช้เรือของกู้ภัยรับส่งผู้ป่วยแล้วตอนนี้รถใช้ไม่ได้
ต้องใช้เรือนะคะ เช่นเดียวกับชาวบ้านชุมชนคลองโพชุมชนวัดคูหาสวรรค์หนึ่งร้อยหลังคาเรือน
ตอนนี้ได้รับความเสียหายค่ะบางจุดน้ำสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเม
นอกจากนี้สถานีขนส่งเฉลิมพระเกียรติน้ำท่วมสูงชาวบ้านเข้าไปใช้บริการไม่ได้แล้วนะคะ
ภาพรวมของจังหวัดสุโขทัยเป็นแบบนี้ น้ำท่วมโอ้โหน้ำสูงมาก
สักครู่สูงจริงโอ้ต้องเข้าเครื่องแล้วนะคะแบบนี้นะคะ
ท่วมเก้าอำเภอห้าสิบหกตำบลสองร้อยแปดสิบหมู่บ้านพื้นที่การเกษตร หนึ่งแสนหกหมื่นไร่ค่ะ
บ่อปลา หนึ่งพันสามร้อย ไร่ถนน หนึ่งร้อยสิบแปด สาย
สะพานหกแห่งท่อระบายน้ำเจ็ดแห่ง
ตลิ่งคันกั้นน้ำหกแห่งฝ่ายเก้าแห่ง
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนไปหมดค่ะ
ชาวเน็ตทีนี้เขาบอกว่าในสุโขทัยนะ
มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเล่าก่อน
คลิปนี้เป็นคลิปผู้ชายคนหนึ่ง
หน้าตาคล้ายรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ขี่หลังผู้ชายคนหนึ่งค่ะ

ให้ดูเท่านี้อ่าตอบไหม มีมีชื่ออยู่บนนั้น
คำตอบนะคะคุณสมศักดิ์เทพสุธินค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านอยู่ที่สุโขทัยไงคะ
คลิปนี้นะคะเห็นว่าท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ต้องขี่หลังลูกน้องออกจากบ้าน
ซึ่งภายหลังทีมงานเนี่ยมีการชี้แจงคือคือตรวจสอบข้อมูลเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
โทรเข้าไปพูดคุยกับท่านแล้วเรียบร้อยไปพูดคุยกับคนสนิทของท่านนะคะ
ที่ท่านจะต้องขี่หลังลูกน้องออกมาจากบ้านแบบนี้ก็เพราะว่าท่านสมศักดิ์ท่านเจ็บขา
แล้วก็ช่วงนั้นเป็นตะคริวด้วยนะคะเดินออกมาเดี๋ยวจะได้รับอันตราย
เดี๋ยวจะลื่นล้มได้นะคะก็เลยขี่หลังลูกน้องออกมาเลย
อีสานทั้งหมดภาคกลางภาคเหนือตอนล่าง
เพราะฝนจะตกสลับหนักเบาหนักเบาและตกทั้งวันทั้งคืนค่ะ ค่ะและนี่แหละ
ไปตรวจราชการที่สุโขทัยนี้เลยเพราะว่า
สถานการณ์หนักหน่วงนะคะกำหนดการคร่าวหน่อยนะคะ
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งนายกจะออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหก
จากดอนเมืองเนี่ยแล้วก็ไปลงที่สุโขทัย และสิบโมงยี่สิบ ค่ะ
นายกก็จะไปตรวจติดตามสถานการณ์อุทธกภัยตอนนี้ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชน
ประสบอุทธกภัยที่อำเภอศรีสำโรงนะคะและช่วงบ่ายสองโมงสิบห้านาทีเนี่ย
นายกรัฐมนตรีคณะก็เดินทางกลับ อะเดี๋ยวไปดูพื้นที่สุโขทัยว่า
จะเป็นยังไงนายกลงพื้นที่เองนะคะ ซึ่งคาดว่านายกรัฐมนตรีน่าจะไปอีกหลายจังหวัด
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านที่โคราช
คือเป็นบ้านเกิดของท่านนายกบอกว่า ก็หนักเหมือนกัน
หนักเหมือนกันนะคะ อืมอะทีนี้มาดูเรื่องของน้ำท่วมเนี่ย
ใครใช้รถใช้ถนนช่วงน้ำท่วมเนี่ยคือต้องทราบกันดีว่า
ต่อแค่ให้น้ำท่วมขังนิดหน่อย เราก็ต้องชะลอความเร็วแล้ว ค่ะ
เพราะว่ามันมีผู้ร่วมสัญจรอย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค
หรืออาจจะมีคนเดินอยู่ริมฟุตบาทข้างทาง
ต้องชะลอความเร็วใช่ไหมคะแต่คลิปนี้ปรากฏว่าคือน้ำก็ท่วมอยู่
คนก็ยืนกันอยู่แต่รถคันนี้ไม่ชะลอเลย
มานี่แบบ คลื่นสูงเลยนะคะ ลองไปดูภาพกันหน่อยค่ะ ค่ะ
อย่างการเล่นสงกรานถามว่าชะลอไหม

เหมือนกับเล่นสงกรานอย่างที่บอกนะคะน้ำมันไม่ได้ท่วมสูงนะ
ว่ากลัวเครื่องดับแล้วเลยเร่งเครื่องก็ไม่ใช่
น้ำมันก็เลยกระจายแบบนี้ค่ะถูกชาวบ้านที่ทั้งขี่รถจักรยานยนต์ยืนอยู่ข้างทางเปียกกันหมดค่ะ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าคนไม่มีมารยาทคนประเทศนี้เขาเรียกว่าอะไรกัน
สุโขทัยพอดีที่บ้านน้ำท่วมน้ำล้นอ่างเก็บน้ำทำให้ท่วมบ้านเรือน
คนก็เลยไปยืนกันอยู่หน้าบ้านเพราะว่าที่บ้านน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ก็จะไปดูระดับน้ำนี่แหละปรากฏว่าเขาใช้คำเอ่อ
ใช้คำอย่างนี้เลยนะมีควายขับรถมาขับเร็วมากยังไงคะ
มีคนเข้ามาแสดงความเห็นตำหนิคนขับรถกระบะคันนี้กันค่ะ
แล้วก็แนะนำว่าแบบนี้แจ้งตำรวจปรับได้เคยมีตัวอย่างออกข่าวมาแล้ว
แถมยังผิดพรบจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบแปดวงเล็บแปดด้วย
ก็คือขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือเดือดร้อนผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อะเอาเป็นว่ายังไม่ต้องถึงขั้น ลงโทษหรอกแต่ว่าอยากให้เห็นใจกันนะคะ เพื่อนๆร่วมเส้นทางสักนิดหนึ่ง อืม โอ้วันนี้วันนี้และพรุ่งนี้น่าจะมีอีกเยอะอะค่ะ หลายจุดที่น้ำท่วม ค่ะ
ขังแบบนี้นะคะขับรถระมัดระวังกันนะคะ